เรืองรัตนพงศ์ เมื่อวาน นี้หลังรูป ปล่อยออกมาปล่อยออกมา สักประมาณ สองทุ่มเศษและผมมั่นใจว่า จะมีคนถูกออกหมาย จับในคดี ฆาตกรรม
ออก มาไลฟ์ นะคะ แล้วก็ปล่อยวลีเด็ดบอกว่า รู้แล้วใครฆ่า แตงโม แล้วก็มีการ อย่างน้อย สาม คน อย่างน้อยสามคน แล้วก็จะมี พยานสำคัญ
แฉวินาทีตามที่พยานบนเรือบอกเขาบอกว่าพยานบนเรือ
คนกลับคำเปิดปากแล้วอ้างว่ามีหลักฐานครบถ้วน
ท้าเลยท้าตำรวจมาเหยียบหน้าหากทำไม่ได้

แล้วก็เลยยอมที่จะเปิดเผยข้อเท็จจริงนะฮะ
เขาบอกโอ้โหมีทั้งนาทีฆ่า

มีทั้งเห็นคนยกขาเพื่อให้เลือดหยุดอะไรเหล่านี้นะฮะ
ที่มาไลฟ์เมื่อคืนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ให้ดูบางช่วงบางตอนกัน
เนี่ยค่ะนายอาจริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ออกมาไลฟ์ผ่านทางยูทูปช่องโคนันเมืองไทย
ประเด็นใหญ่บอกว่าจะมีพลเมืองดี
ใช้เฟซบุ๊กแตงโมคอยอัปเดตข้อมูลคลิปภาพทุกสองชั่วโมง
และจะ มี การปล่อย ของ ตลอด คืนให้ทราบ ข้อมูล สำคัญ และ ใช้เส้นสายอันสำคัญและผมมั่นใจว่า
ทั้งเรือลำที่เกิดเหตุและอื่น
ทำให้อีกไม่นานจะมีข่าวดีเป็นของขวัญให้กับแตงโมนิดา
แล้วทุกคนก็จะได้เห็นการที่แตงโมถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย
ไม่ได้เกิดความประมาทแต่เป็นการบันดาลโทษะ
และความอิจฉาริสยาเป็นเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล
จนทำให้ขาดสติจนฆ่าแตงโมอย่างโหดเยี่ยม
โดยมีหลายคนร่วมขบวนการเรื่องนี้ใกล้จะอวสานแล้ว
รู้หมดแล้วว่าใครเป็นคนฆ่าฆ่ากี่คนฆ่าที่ไหน
หลังจากพลเมืองดีที่สำนึกผิดหนึ่งคน
เปิดปากเล่าความจริงทั้งหมด
นี่เป็นคำที่นายอัจฉริยะไลฟ์เมื่อวานเมื่อคืนนี้พาคุณผู้ชมไปฟัง
บางช่วงบางตอนกันค่ะ ทุกกูจะขันไม่ออกแน่นอนนะครับ แล้วผมมั่นใจว่า จะมีคนถูกออกหมายจับ ในคดีฆาตกรรม อย่างน้อยสามคน อย่างน้อยสามคน แล้วก็จะมีพยานสำคัญ อย่างน้อยหนึ่งคน เป็นพยานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม จนกระทั่งวัน
เราสมบูรณ์แล้ว เรารู้แล้วว่าใครฆ่า เรารู้แล้วฆ่าแบบไหนใครเป็นคนฆ่า

ให้เอามีดกรีดขาถูกไปมีดกรีดขา
แล้วก็มีคนช่วยยกขานะครับ

กรีดให้กรีดขาน้องแตงโมเนี่ย
จนกระทั่งรอจนกระทั่งเลือดนะครับ
เลือดเลือดหยุดไหลเอางี้ว่า
แล้วก็ผลักตกหัวเรือ

ด้านหน้า นะครับด้านหน้าของเรือ นี่ฮะถูกผลักตกหัวเรือด้านหน้าของเรือ
ในเวลาสี่ทุ่มสิบนาทีไม่ใช่ตกในเวลาที่ตำรวจแถลงคือ
ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสี่ทุ่มสามสิบสี่เนี่ยไม่ใช่นะฮะคุณอัจฉริยะบอกว่าใจเนี่ยไม่อยากให้เผาร่างแตงโม
เนื่องจากคดียังเป็นที่สงสัยของสังคม
ส่วนจะมีความเคลื่อนไหวในวันจันนี้

หญิงคุณหญิงพรทิพย์ด้วยนะครับ
เพื่อที่จะทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโม
วันอังคาร ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้

กับภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีด้วย

ที่จะมีการเผาร่างของคุณแตงโมอาทิตย์หน้านี้แล้วนะฮะ
เฉพาะพรุ่งนี้เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานใหม่นะคะ

หากถูกยิงตายในช่วงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเพราะคดีไหน
คงต้องฝากลูกเมียไว้กับคนไทยทั้งประเทศด้วย

นะฮะก็ต้องรอนะหลายคนจับตามอง
โอ้โหคุณอาชญะเอาหลักฐานอะไรมาจากไหนเนี่ยนะฮะ
ถึงรู้เลยว่ากรีดขาฆ่ากันตายอะไรแบบนี้นะครับ